นักประวัติศาสตร์ศิลป์ศึกษาความแตกต่างของพระพุทธปฏิมาที่สร้างขึ้นในนิกายต่างๆนี้จากการศึกษาลักษณะของการครองไตรจีวร
นิกายเถรวาทเป็นนิกายในลัทธิสราวกยานหรือลัทธิหินยานที่เจริญรุ่งเรืองหลังสุด
แพร่หลายทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ที่กาญจปุระ และทางทิศตะวันตกของอินเดีย รวมทั้งในลังกา
ในพุทธศตวรรษที่สิบสามได้เผยแพร่มาทางหมู่เกาะทะเลจีนใต้
และแพร่หลายในรุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
รูปแบบพระพุทธปฏิมานิกายนี้ได้พัฒนาการขึ้นเองในประเทศ
โดยได้รับอิทธิพลพุทธศาสนาสายตรงจากประเทศอินเดีย
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน